แซคชุมแพรนะคะเจ้าของเพลงคำแพง ค่ะเฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใด

แต่ว่าตอนนี้ยอดรวมเนี่ยวิวอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าล้านวิวแล้วนะคะคุณผู้ชม

ในวันนี้เราก็เลยจะพาไปทำความรู้จักอีกมุมหนึ่งของแซคชุมแพร
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ

สวัสดีแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆท่านนะครับผม
กับผมบักหลาแซคชุมแพครับ เจ้าให้เขาหมด
ใจหมดกา แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆ
เพลงทุกๆท่านนะครับผมที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผม บ่แม่
เป็นซิงเกิ้ลแรกเลยครับรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ตกใจครับผม

แต่ก่อนก็ไม่ไม่คิดนะครับว่า จะมาถึงจุดนี้นะครับ
ชีวิตก็เปลี่ยนไปมากครับผม
แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นก็ภูมิใจในตัวเองครับผม
พ่อกับแม่นะครับผมยิ่งภูมิใจเลยครับ
คำแพงหมายถึงแก้วตาดวงใจผู้ซึ่งเป็นที่รักครับ
ตอนนี้เราเองมีแก้วตาดวงใจหรือยังเอ่ย ยังครับผม
ปานใด เฮ็ด ปานใดเจ้า หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากกับบ่อยาก สิงโสดอยู่ครับผม ไม่มีเลย ครับผม
ก็นี่แหละครับผมเป็น กิจกรรมเวลาว่างนะครับผม
ที่เวลาที่พวกเราไม่ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับผม
และยังมีอีกทีเด็ดครับผม ตามมาเลยครับ
นี่คือห้องซ้อมนะครับผม
เวลาว่างเราก็จะมาจับกลุ่มกันแล้วก็แต่งเพลงกันที่นี่นะครับผม
หนึ่งบุคคลสำคัญนะครับผมที่ทุกคนต้องอยากรู้จักนะครับผม
ซิงเกิลละต่อไปนะครับผม ขอสัก ห้าร้อยล้านวิวได้ไหมครับ
เพลงต่อไปก็เตรียมไว้ให้น้องแล้วนะครับ
ก็รอรอฟังรอชมกันเร็วนี้นะครับอีกไม่นานนะครับ
รอให้คำแพงขึ้นสักสามร้อยล้านวิวก่อน
วันนี้บันเทิงไทยรัฐยังให้หนุ่มแซคพาไปบุกถึงห้องนอน
ขอบอกว่าช่างตรงข้ามกับบุคลิกของเจ้าตัวมากเลยค่ะ

ก็ไม่เคยพาใครๆเข้ามาสักทีนะครับผม

นี่ก็คือตุ๊กตานะครับที่แฟนคลับเขาให้มา
นี่ก็ โดเรมอนโดเรมีนะครับผม

ตุ๊ดได้ให้มานะครับผม
แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนาง